คือมีหนุ่มเมียนมาสามคนเขามาร้องกับเพจสายใหม่ต้องรอดว่าค่ะ
โดนตำรวจในเครื่องแบบ รีดตังค์ไถตังค์ไป
ทั้งที่พวกเขาเนี่ยมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายเลยคุณผู้ชมต้องดูเรื่องนี้หน่อย
ช่วงสายเมื่อวานนี้ครับคุณเอกภพเหลืองประเสริฐ
โอ้โห ฮะ ผู้ก่อตั้งทีมสายไหมต้องรอดเนี่ยพาใน ซอนายยูและนายสอสามคนนี้
ชาวเมียนมานั่งเรียงกันเลย มาที่ศูนย์รับเรื่องร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลครับ ครับ
เพราะว่าโดนตำรวจในจังหวัดชนบุรีทำร้ายร่างกายและเรียกเงินไปแสนหนึ่ง
หลักฐานมีหรือเปล่ามีสิแผลตามตัวเนี่ยเต็มเลยคุณผู้ชม
เปิดหลังให้ดูแล้วก็ดูตรงแถวไหล่ขวาเนี่ยคนเมื่อกี้นี้นะ
ที่โดนใช่ไหม ในซอเนี่ยอายุสามสิบสี่ปีหนึ่งในกลุ่มผู้เสียหายบอกว่า
เขาทำงานในเขตบางนาในกรุงเทพนี่แหละเมื่อวันที่ยี่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาตอนหนึ่งทุ่ม
ไปถึงปุ๊บไม่ได้เจอแฟน ไปเจอตำรวจเจอตำรวจในเครื่องแบบสองนายมาดักรอ อา
แล้วขอตรวจเอกสารเขาด้วย นายซอก็เอาให้ดูครับกลายเป็นว่าตำรวจจับเขาใส่กุญแจมือเลย
พากลับมาโรงพัก พอมาถึงโรงพักเจอตำรวจอีกสามนายรวมแล้วเป็นห้านาย อ่า
เปิดห้องสอบสวนแล้วขอตรวจเอกสารในซอ ในซอก็ยื่นให้อ้าวแต่ตำรวจไม่เห็นถอดกุญแจมือให้เลย
แล้วยึดมือถือในซอไปทั้งหมดเลยครับรวมไปถึงอีกสองคนด้วย
หลังจากนั้นซ้อมซ้อมทำร้ายร่างกายเหยียบหัวไว้นะพี่เบิร์ต โอ้โฮ
เอาเหล็กฟาดอีกพี่น้ำแข็ง แล้วก็ยื่นข้อเสนอมาว่า อ๋อ
เอามาแสนนึงมาจะได้ ไม่โดนดำเนินคดีเนี่ย โอ้โฮ
แล้วคือตังค์ไม่ได้มีกันแบบไม่ใช่มีคนละแสนนะ
นี่ต้องเอามารวมเนี่ยคุณผู้ชมดูสลิปสิ
ต้องรวมกันคุณผู้ชมพาไปกดสามตู้
รวมเป็นหนึ่งแสนบาทแล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นล่ามก็พาไป
เป็นของซอเนี่ยห้าหมื่นเก้าเป็นของนายยูห้าพันโอ้ยูนี่น้อยหน่อย
ในสออีกสามหมื่นหก ผู้เสียหายบอกว่า ฝั่งตำรวจเนี่ย
ยังมาถามแบบไม่แน่ใจเยาะเย้ยเย้ยหยันหรือเปล่านะบอกว่าเอ้ยเองติดใจพวกพี่หรือเปล่า

เนี่ยประโยคนี้ประโยคนี้ พามาอีกนะเดี๋ยวพาไปกินกาแฟ อื้อหือ ผมก็โดนข้างหลังแล้วก็โดนหัว แล้วก็เหยียดเหยียดเท้า
ผมสองรอบสามรอบแล้วก็เพื่อนอีก

ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นเราพยายามจะขัดขืนหรือร้องขอร้องขอไหมว่าอย่าทำผมเลยอะไรประมาณนั้น ใช่ใช่ผมก็เลยว่าผมก็เลยร้องไห้
ผมก็เลยลงมาเขาก็เลยไม่ไม่ถามเรา
ผมเสียไปแสนหนึ่งใช่ไหมให้โอกามาก็พอ
อ๋อคือเราแค่อยากได้เงินกลับมาแล้วในแง่ของการดำเนินคดีอะครับต้องเอาผิดกับคนที่ทำกับเราไหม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
ไม่อยากทำทำอะไร อยากได้เงินเฉยอ๋อไม่อยากทำอะไรคือแค่อยากได้เงินเฉย
โอ้โห นี่อยากได้เงินคืนแต่นี่ คือตามเนื้อตัวนี่คือน่วมไปหมดแล้วนะอืม
โดนเหล็กตีโดนเหยียบหัวรองเท้าคอมแบตคิดดูแล้วกันคุณผู้ชม
ทีนี้มันมีหลักฐานอะไรเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้อีกไหม
วงจรปิดมีหรือเปล่าอ้าวไปตรวจสอบคุณผู้ชมดูภาพกล้องวงจรปิดนี้นะคะ

ทุ่มทุ่มกว่า ทุ่มสิบห้าทุ่มครึ่งเนี่ย ที่เห็นเนี่ยรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนำหน้าไปก่อนนะแล้วก็มีรถของผู้เสียหายเนี่ยอยู่ในซอยที่เกิดเหตุนี่นี่ทุ่มสิบหกนาทีเห็นไหมรถที่นำหน้าไปอันนั้นรถตำรวจนะคะครับ ครับ
นี่แหละ แล้วทีมงานสายใหม่ต้องรอดก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดที่มีเลย ไปพบกับ
พันตำรวจเอกอเนกสะทองอยู่ค่ะ
จะให้ดำเนินคดีกับห้าตำรวจผู้ก่อเหตุ
แล้วสามผู้เสียหายเนี่ยเขามีเอกสารต่างๆครบถ้วน
ทีนี้ผู้กำกับท่านก็บอกว่าจะให้ความเป็นธรรมนะ
ย้ำว่าถ้าเกิดผู้ใต้บังคับบัญชาทำผิดจริง
จะไม่ปกป้องจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ

ยืนยันจะให้ความเป็นธรรมทุกฝ่าย